หลังจากที่ปล่อยเพลงไปเจ็บน้อยที่สุด

และบอกเลยว่าคิวงานเนี่ยจองกันข้ามปีข้ามชาติกันเลยทีเดียวนะคะ
เห็นว่าเดือนหน้าก็จะลัดฟ้าไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ออสเตรเลียหนึ่งเดือนเต็มค่ะ
งานนี้จะมีทีเด็ดอะไรกับหนุ่มวงซิลบ้างนะ
เพราะว่านักร้องนำอย่างพี่เป๊กเขาประกาศผ่านไอจีบอกว่า

เพื่อแฟนจะได้เสพงานดีต่อไป
แล้วก็จะได้เห็นหน้าหล่อของเขาเฟี้ยวฟ้าวมากขึ้นด้วยค่ะ
จริงไม่เกี่ยวกับจอมเมเยอร์เกี่ยวกับตัวเองนี่แหละ
แต่ว่าไปดูแล้วแบบเฮ้ยเราก็บางทีเราออกไปแสดงคอนเสิร์ตหลายที่
บางทีแบบอยากจะให้สุขภาพมันแข็งแรงที่สุด
เราก็อยากทำให้มันประทับใจกับคนที่มาดู
เราก็เลยแบบเออเดี๋ยวกลับมาดูแลตัวเองนิดนึ
เพราะตอนนี้มันอ้วนมาก
มันเคยทำได้แล้วมันตั้งใจแล้วมันก็มันก็เห็นผล

มันจะเป็นช่วงสงกรานที่เป็นเราต้องใช้

แบบต้องใช้สุขภาพแบบยาวมาก
ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาดูแลตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เอาเถอะพี่รุ่น นี้แล้วนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองกันบ้าง หน้าหล่อๆจะได้อยู่ ยงคงกระพันนี่ติดตามพี่ๆวงซิลมาตั้งแต่มต้น จน ตอนนี้พี่ๆก็ยังหล่อเหมือนเดิม เออ มีแค่แบบบวมๆนิดนึงตามวัย ค่ะ เอ อ โอ้โห ขนาดนั้นนะเอ้ยก็เหมือนเดิมลีลาในการร้องเพลงบนเวทีก็ยังเหมือนเดิมยังมันเหมือน เดิมนะ คะก็เออติดตามนะจ๊ะไม่ว่าโชว์ไปที่ไหนเมืองนงเมืองนอกก็ไป ใช่ใช่ ร้องเพลงดีเหมือนเดิม